ต้องรอนานเลยนะคะสำหรับการตั้งโต๊ะแถลงข่าวของพิธีกรรายการช่องส่องผี
นำโดยพี่บ๊วยเชษฐวุฒิค่ะและพิธีกรร่วมคุณเจมส์นะคะคุณผู้ชม
ซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะได้ออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวเรียบร้อยแล้วหลังถูกกระแสสังคมโจมตีเรื่องบัญชีรับเงินบริจาค
ส่วนอาจารย์เรนนี่ค่ะไม่ได้เดินทางมาด้วยนะคะเนื่องจากเดินทางไปปฏิบัติธรรมที่ต่างจังหวัด
ซึ่งพี่บ๊วยก็ได้ตอบแทนอาจารย์เรนนี่ว่าเป็นแพลนที่เธอตั้งใจจะไปอยู่แล้วไม่ได้จะหลบหนีแต่อย่างใดค่ะ
โดยเมื่อวานนี้นะคะพี่บ๊วยได้เปิดใจแบบค่อนข้างมีอารมณ์พร้อมกับเอาเอกสารการโอนเงินทั้งหมดจากญาติธรรมมากองให้ดูในเรื่องของเงินบริจาค
โดยยืนยันว่าตัวเองไม่ได้มีเจตนาจะโกงเพราะมันบาปทุกวันนี้ก็ถือศีลห้าและตั้งใจจะถือไปตลอดชีวิตที่เปิดเป็นบัญชีตัวเองบัญชีเดียวเพราะกลัวในเรื่องของภาษี
รับว่าตัวเองคิดน้อยที่ทำแบบนี้แต่ทุกอย่างสามารถตรวจสอบได้เพราะตั้งใจจะนำเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ผู้มีจิตศรัทธาบริจาคมานำไปทำหมด
ยืนยันไม่ได้ทำมาหากินกับเรื่องบาปบุญผีวิญญาณอย่างที่ถูกโจมตี
พร้อมกับบอกว่าถ้าทางวัดไม่รับเงินที่โอนไปเพื่อทำบุญก็พร้อมจะโอนคืนให้กับทุกคนค่ะ เป็นความโง่
ผมกลัวสรรพากรก็คือใช้บัญชีเดียวแล้วตัดเอา

โง่ๆผมเอง ใช้ยังไงอะบัญชียังอยู่ไม่โอนได้ยัง มี ไม่ได้ใช้ มันยัง อยู่ ไม่มี เลย เดี๋ยวอาใจเย็น ไม่มี ธุรกรรม ไม่มีจ่ายให้ใครเลย มี จ่ายอันเดียวคือยกช่อฟ้า โอนหมายความ ไม่มี ไม่ยังไม่ได้มีการ จ่ายไป ไม่มี จ่ายให้ใคร เลย
โอนคือบัญชีอ๋อแสดงว่า

ใช่ใช่ใช่ใช่ คำพูดคำพูดบางที

ถ้าวัดไม่รับทางเราก็จะคืนตาม

ใช่ นะคะ เพราะว่าเรา ไม่เอาไป ใช้อย่างอื่น อยู่แล้วอืม ไม่รู้ ทำยังไง

ที่มีการนำเสนอเรื่องราวความเชื่อต่าง

บิดเบือนประวัติศาสตร์พี่บ๊วยบอกว่า

ใช้วิจารณญาในการรับชม

ที่จุดประสงค์ของการทำรายการมากกว่า

บุญคุณโทษเพื่อให้เป็นประโยชน์

ล่าสุดค่ะทางด้านเพจแหม่มโพดำ
ไม่พบการโอนผิดปกตินะคะ

อยากให้แล้วก็ฝากด้วยว่าอยากให้หานักบัญชีมาช่วยจัดการ
และทำให้ถูกต้องต่อไป
แต่พอเป็นแบบนี้ก็ต้องยอมรับนะคะ
หลังจากที่เพจดังอย่างแหม่มโพดำออกมาเปิดประเด็น

เรื่องนี้ก็กลายเป็นกระแสนะคะ
ทั้งสองฝ่ายทั้งฝั่งของพิธีกร
รายการช่องส่องผีและทั้งฝ่ายของแหม่มโพดำเอง
ก็ถูกกระแสโจมตีในโซเชียลเยอะอยู่เหมือนกัน